ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เข้าโรงเรียนไปแล้ว แล้วเหตุที่เกิดในคนร้ายที่มารับออกไปประมาณสองโมงสองโมงสิบห้าครับดูจากกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนนะครับเขาบอกว่าเป็นเขารู้จักเป็นลูกศิษย์ครูเป็นลูกศิษย์เก่า ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องคือว่าทางฝ่ายชายเขาก็ไม่เคยผู้เสียหายไม่เคยมา

รับรู้เรื่องแต่ทำไมยังปล่อยเด็กออกไปจนกระทั่งน้องถูกข่มขืนนะคะแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยพ่อกับแม่ของเด็กก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากโรงเรียนและนอกเหนือจากนั้นก็มองว่าตลอดระยะเวลานับตั้งแต่เกิดเหตุไม่ได้รู้สึกว่าได้รับการเยียวยาอย่างน้อยการถามไถ่มาเยี่ยมเยียนพ่อแม่ก็บอก

โทรคุยกับทางรักษาการผู้อำนวยการให้ข้อมูลที่ต่างกันอีกชุดหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวจะรวบรวมและประมวลผลมาคุยกันในรายการวันนี้แทนก็แล้วกันวันนี้ต้อง สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านโดย ที่เราไม่จำเป็นต้องเห็นหน้ากันทาง โทรทัศน์นะคะ เอ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ ครับ ค่ะ
พ่อกับแม่มีลูกกี่คน มีลูกสองคนค่ะ น้องอายุสิบเอ็ด ครับ
เป็นลูกคน เป็นคนเล็กคนโตเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ คนเล็ก คนเล็ก
ผู้ชายค่ะ อายุสิบสี่ปีค่ะ ผู้ชายเท่าไหร่แล้ว อายุสิบสี่ผู้ชายเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันไหม
เรียนโรงเรียนอยู่กับยายที่จังหวัดสระแก้วค่ะ อ๋อไปอยู่กับยายอีกจังหวัดหนึ่ง ค่ะ
แสดงว่าเขาเป็นลูกณตอนนี้คือเราดูแลอยู่คนเดียวที่กรุงเทพนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยข่าวออกมาเนี่ยตอนแรกคือคดีมันไม่มีความซับซ้อนเลยนะ
แต่ว่าเรื่องมันยังเดินต่อไปแม้กระทั่งวันนี้ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปหาคุณปวีนา ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องว่าตำรวจคดีช้าหรืออะไรไม่ไม่มีเลยนะคะ
เข้าใจตรงกันคือไม่มีเรื่องเกี่ยวกับตำรวจเลยเพราะตำรวจน่ะสำนวนเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ที่ติดใจคือ
ทางด้านโรงเรียน อ่า เอางี้นะคะเราเล่าให้ฟังแบบนี้เพราะมันจะอยู่ใน
มันจะอยู่ในการเล่าเรื่องเองนะคะคุณผู้ชมเพราะเราได้คุยก่อนหน้านี้แล้วว่า
ทำไมถึงเป็นประเด็นขึ้นมานะคะเอางี้ค่ะเหตุเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
ใช่ครับ ใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องเนี่ยมาในช่วงวันนี้แหละ นะคะเหตุเกิดเมื่อสัปดาห์ก่อน ครับ
เริ่มต้นเรื่องยังไงคุณพ่อ ก็คือหลังจากผมเข้าไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
เวลาประมาณเจ็ดโมงสี่สิบก็ได้ย้อนรถกลับมาก็คือ ลูกก็เหมือนว่าที่ไปสอบถามครูนะครับ
ว่ามีผู้ชาย ผู้ชายไปรอที่โรงเรียนแล้วก็มีผู้หญิงอะ
คือเหมือนกับคล้ายหลานเขาอยู่ปสี่ ไปเรียกลูกสาวผมออกมาให้มาพบ
ลูกสาวผมก็ออกมาพบที่หน้าโรงเรียน แล้วทีนี้ลูกสาวผมก็ว่าถามว่า
มารับไปทำไมเลิกเขาก็คนร้ายก็อ้างว่าแม่เป็นคนให้มารับ
เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะคุณพ่อคือน้องอายุสิบเอ็ดปีอยู่ปห้าของโรงเรียนนี้
น้องอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่ป
เหตุเกิดเนี่ยน้องอยู่ปห้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะคะ
คือ ผู้ก่อเหตุเนี่ยมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ถามไม่ได้ถามหาตัวเด็กเองใช่ไหม
คือเขามีหลานอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วยแล้วหลานเขาอยู่ปสี่
เขาคุยกับหลานเขาให้ไปเรียกลูกเราออกมา อะ ครับ
พอลูกเราออกมาเสร็จแล้วเจอผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า
เขาบอกว่าแม่ให้มารับกลับบ้าน
แล้วพอดีลูกสาวก็เข้ามาขออนุญาตครูครูที่อยู่หน้าโรงเรียน
ก็ครูก็บอกว่าครูครูก็ไม่อยากให้ไปเลย

ทางผู้คนร้ายครับ แล้วก็ได้ย้อนกลับมาอีกที
ก็ บอก บอกลูกสาวว่า ให้ไปถามครูต้อยครูก้อย ที่เหตุการณ์
ครูก้อยก็จึงเดินขึ้นไปถามผู้คนร้ายอะ
ว่าเธอมารับหรืออะไรยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าคุยอะไรกันแล้วก็ได้ยอมให้ลูกสาวผมออกไป
คือตอนแรกเนี่ยนะคะเด็กมาคุยกับคนร้ายแล้ว

ครูนี่คือครูเวรที่จะยืนรับเด็กอยู่หน้าโรงเรียน

น้องเนี่ยพอไปเจอคนร้ายเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาถามครู
เข้ามาขออนุญาตครู ก้อยครูต้อยครูต้อยค่ะ อ่า อ่า
ทีนี้ครูต้อยก็บอกว่าครูไม่อยากให้ออกไป

แล้วทีนี้ก็ย้อนไปบอกกับคนร้าย
คนร้ายก็เลยบอกว่า
ทีนี้คนร้ายก็เลยบอกว่าให้ไปขออีกคู่นึง

ทีนี้ลูกก็เข้ามาบอกว่า

แล้วทีนี้ครูก้อยครู
ครูต้อยก็เลยบอกให้ครูก้อยว่า

ทีนี้ครูกับลูกสาวก็เดินไปหาคนร้าย

คือครูเวรมีสองคนเพราะเอิญชื่อใกล้กัน

ครูที่เด็กมาคุยด้วยคนแรกเนี่ยคือครูต้อย

แล้วทีนี้เด็กไปถามครูคนไหนต่อคะ

แล้วทีนี้ครูก้อยก็เลยเดินออกไปกับเด็ก

เราไปคุยกับนายฉ่ำคนร้ายเนี่ย
ทีนี้ก็เลยปล่อยไปกันยังไงไม่รู้

คือไอ้ตรงจุดที่ครูให้น้องออกไปกับคนร้ายได้เนี่ยนะคะ

ถามจากตัวน้องเองหรือยังไง
ได้ความว่ายังไงบ้างเพราะว่ามันมันคือจุดที่ทำให้แบบมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเลยถูกไหม

อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ครูในช่ำเนี่ย

คือรู้จักกับนายชำคนก่อ

ซึ่งเป็นครูเวรคนที่สองที่น้องไปถาม
ครับ แล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจให้ไปอะคะ
คือมันเป็นแค่เป็นลูกศิษย์ก็ไม่ได้แปลว่าจะให้ไปนะ
ครับ อันนี้แหละที่ผมไม่เข้าใจ
ตัวครูเองหรือน้องเล่าให้ฟังไหมว่าไปคุยกันยังไงทำไมถึงปล่อยให้เด็ก ไปกับผู้ชายคนนี้คะ
คือถามครูก็ยังไม่ได้รับคำตอบมาเลยครับ
ครูเขาบอกเป็นลูกศิษย์ที่เขาพูด แต่เขาว่าเขาพูดมาคำว่ามันเป็นลูกศิษย์ครูเก่าครูรู้จัก
ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้เขาพูดอย่างนี้
คือเรื่องเนี่ยมาอยู่ที่ครูคนที่สองแล้ว ใช่ไหมคะ ครับ ค่ะ
ครูคนที่สองเนี่ยไม่ได้โทรถามพ่อกับแม่ ไม่ได้โทร ไม่ได้โทรมาถาม
น้องเนี่ยนะคะก่อนที่โทษนะคะน้องเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือติดตัวไหม มี
มี แต่ไว้ที่ห้องเรียนใส่กระเป๋าและปิดเครื่องไว้
ซึ่งขณะออกมาเนี่ยน้องไม่ได้เอากระเป๋านักเรียนไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมาวิ่งออกมา
คือ คือเด็กไม่มีโทรศัพท์ที่จะโทรนะตอนนั้น
จะถามพ่อแม่เนี่ยไม่มีนะคะแต่ว่าครูไม่ได้โทร ไม่ได้โทร ไม่ได้โทร
ครูถามตัวลูกของพ่อกับแม่ไหมว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ไหมเขาเป็นใคร

น้องเล่าให้ฟังไหมคะแม่ว่า ลูกเราน่ะบอกไหมว่าครูถาม

คือครูเหมือนกับครูเป็นคนคุยคุยกับ ผู้ต้องหาเนี่ย คนที่ก่อเหตุนะ

คือเท่าที่ข้อมูลมาถึงพ่อกับแม่คือคือแค่ว่าครูรู้จักว่าเขาเป็นลูกศิษย์

ใช่แค่นั้น อะทีนี้ก็เลยให้เขาไป ให้เจ้าน้องเรา แค่นั้น ครับ
ไป แล้วยังไงต่อคะ เอา เราถึงให้ลูกเราออกไปแล้วเนี่ยมีโทรบอกไหม ครับ ก็ ไม่ ไม่โทรค่ะ จนลูกโดนข่มขืนแล้ว จนลูก จนลูกเราโดนข่มขืนแล้ว
ตอนคนร้ายกลับมาส่งที่โรงเรียน

ตามที่ลูกให้การนะครับที่ลูกเล่าให้ฟัง

ลูกสาวก็ใช้ให้ผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไปเอากระเป๋าออกมาให้ทีเพราะ
เกรงว่าเพื่อจะกลับบ้านจะรีบกลับบ้าน
เพราะถ้าตัวเองเข้าไปครูจะไม่ปล่อยออกมาไม่ให้กลับออกมา
คือเจ้าตัวน่ะไม่เข้าโรงเรียนแล้ว ใช่ไหมคะแต่ให้คนที่ลงมือ ข่มขืนตัวเองเนี่ยครับ ครับ
เข้าไปเอากระเป๋า เพราะอยากกลับบ้านแล้วใช่ครับอยากกลับบ้านจะให้รีบมาส่งบ้าน
แล้วไงต่อคะ ทีนี้ครูประจำชั้นโทรมาค่ะ
ครูประจำชั้นที่สอนน้องอยู่โทรมาว่าอ้าวพ่อ ให้ ชมพู่มีให้ผู้ชายมารับชมพู่กลับบ้านเหรอ
ว่าแม่เรียกกลับ บ้าน เออว่า แม่เรียกกลับบ้านอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ คือผู้ชายเนี่ยเข้าไปเอากระเป๋าได้ถึงห้อง
ได้ถึงห้อง ได้ถึงห้องเรียนของน้องเหรอคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่เห็นภาพ ซึ่งเนี่ยผม
นี่คือเรื่องหนึ่ง ใช่ประเด็นที่ผมอยากรู้จากทางเรียนที่กล้องวงจรปิดเนี่ย อ่า
ที่ไปขอดูเนี่ยภาพเหตุการณ์ เอาแต่ถ้าตามลำดับเหตุการณ์ก่อนนะ
คือน้องเนี่ยรออยู่นอกโรงเรียนเพราะจะกลับบ้าน
แต่บอกให้คนร้ายเนี่ยเข้าไปเอากระเป๋าครับให้รีบไปเอากระเป๋า
ทีนี้พอครูประจำชั้นเห็นว่าเฮ้ยเป็นใครมาเอากระเป๋าใช่ไหม
คือครูประจำชั้นของน้องเนี่ยไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะ

ก็หลังจากผมวางโทรศัพท์ก็รีบโทรหาลูกลูกสาว
ถามว่าชมพู่อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ชมพู่บอกว่าอยู่ปากซอยสี่แล้วพ่อ
คือตอนนั้นเนี่ยเขาออกมาแล้วระหว่างที่เขาครูโทรคุยกับพ่อกับแม่นะ

กระเป๋าออกมาถึงตัวแล้วแล้วน้องเปิดโทรศัพท์แล้ว

โทรไปเพราะครูโทรมาบอกพ่อก็เลยโทรไป
แล้วทีนี้ก็ดึงโทรศัพท์จากมือคนร้าย

เพราะมันจะยึดทีนี้พอโทรศัพท์เข้าพ่อโทรเขาก็รับสายเลย

แล้วทันทีที่ได้คุยกับลูกน้องบอกอะไรบ้างคะ
น้องกลับมาถึงบ้านถึงได้บอก
ซึ่งตอนนั้นยังไม่บอกพ่อถามว่าชมพู่ ผู้อยู่ไหนลูก
เราก็บอกให้จอดอยู่งั้นเลยนะเดี๋ยวพ่อไปรับ
เราก็รีบขับรถออกไปวางสายเสร็จเราก็รีบขับรถออกไปเลย
พอดีคนร้ายไม่จอดก็เหมือนจะสวนไปสวนทางกันกลางทางพอดี
คือเขามุ่งหน้ามาส่งน้องที่บ้านแม่แล้วพ่อกับแม่ออกมาจากบ้าน

ก็คือชี้หน้าให้หยุดรถให้จอดจอดเดี๋ยวนี้เลยจอดเดี๋ยวนี้เลย
แล้วก็เอ่ยถามว่ามึงเอาลูกกูไปไหนมา

มันไม่ตอบเหมือนมันเบอร์เบอร์ เหมือนมันเบอร์เบอร์
มึนก็ไม่ตอบไม่อะไร

หรือเจ้าคนร้ายเนี่ยมันพูดอะไรบ้างไหม

คนร้ายไม่ทันได้หนีถูกไหมคะ ไม่ทันได้
เพราะว่าได้ตัววันนั้น ได้ตัวแล้วก็ยึดรถมา
เลยคือแม่เป็นคนยึดรถคนร้ายแล้วก็ขี่เอา

กลับมาบ้าน อ่าพ่อจะขับรถมาก็ขับรถกลับ

จังหวะตั้งแต่น้องผู้หญิงนะคะ

จุดที่คนร้ายพาไปก่อเหตุเนี่ย

ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไงคุณพ่อ มีแต่ป่า
เหมือนว่าเป็นจัดสรร เป็นจัดสรรล้างเป็นหมู่บ้าน
ยังไม่มีบ้านขึ้น ยังไม่มีบ้านไม่มีบ้านคน
เป็นซอยลุกรังเข้าไปที่เกิดเหตุ

น้องเล่าให้ฟังไหมว่าจังหวะที่ตอนออกมาแล้ว
มันใช่ทางไปบ้านไหมคะมันใช่ทางผ่านไปบ้านไหม
ไม่ใช่ บ้านกับโรงเรียนไกลกันกี่กิโล

โลครับ สองสามกิโลน้องรู้ไหมว่ามันออกนอกเส้นทางแล้ว
รู้แต่ในใจน้องคิดว่าพ่อคงมาทำงานแถวนั้น

เอางี้นะคะถามแล้วเล่าเพื่อประกอบเรื่อง
แค่เท่าที่สบายใจนะคะเอาเท่าที่สบายใจ
น้องบอกว่าคนร้ายมันทำอะไรบ้าง

มันบอกว่าไอ้ผู้มึงโดนกูหลอกมึงแล้ว
แม่มึงไม่ได้ให้มึงมารับกลับบ้าน

เช่นมีการต่อยท้องหรือมีการอะไร
ไม่ได้ต่อยไม่ได้อะไรแต่ว่าใช้เหล็กกุดชาร์ปปักไว้ตรงที่ข้างคอ
ปักไว้ตรงดินแล้วบอกว่าห้ามร้องหยุดร้อง

เหล็กแหลมปักไปข้าง

คือขู่เพื่อไม่ให้หนีไม่ให้ ไม่ให้หนี ไม่ให้ลอง

คนร้ายมีอาวุธด้วยค่ะ

เกิดเหตุขึ้นเสร็จแล้ว
ทำไมมันถึงพากลับมาโรงเรียน
เหมือนกับว่ามันจะรีบ
แล้วน้องพยายามว่าทำยังไงก็ได้ให้กลับบ้านเร็วที่สุด
น้องก็บอกว่าพี่ชำอย่าทำหนูนะ

เพื่อเหมือนกับว่าจะมาบอกพ่อกับแม่

อย่าคิดนะว่ามึงบอกพ่อบอกแม่มึง

เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันนะคะแต่ขอปิดท้ายนี้นะคะ
ว่าคือครูคนแรกที่รู้ว่าน่าจะเกิดเหตุกับน้องแล้วเนี่ย

โดยเฉพาะครูคนหลังที่อนุญาตให้ออกไปเนี่ย

เขารู้เรื่องเมื่อไหร่ว่าเด็กคนนี้ถูกกระทำแบบนี้

กลับมาแล้วที่แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจไปแล้วถึงรู้เรื่อง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะประเด็นมันคาอยู่ที่โรงเรียนนะคะคุณผู้ชม

เพราะอะไรปล่อยให้ลูกเขาไป
กับผู้ชายคนนั้นได้สักครู่ค่ะ

ที่สงสัยคนแรกคือครูประจำชั้น

กลับบ้านแต่ขอเอากระเป๋ากลับบ้านก่อน

กลับไปบ้านน้องเล่าอะไรเพิ่มเติมบ้าง
โดยเฉพาะข้อข้องใจที่บอกว่า

ครูคุยกับเขายังไงน้องเล่าละเอียดไหมแม่

ครูคิดว่าฉ่ำเป็นลูกศิษย์เก่าครู

รู้แล้วว่าเกิดเหตุกับน้อง ครูขอโทษเขาก็พูดอยู่

อันนั้นเป็นครู นกที่ครูประจำชั้นที่ขอโทษที่ปล่อยไป

คนร้ายพูดออกมาเหรอเหมือนกับเอ่ยชื่อคุณ
ครูคนนี้อีกแล้วเหรอ ใช่ ใช่

สิ่งที่มันคาใจที่สุดตอนนี้ก็คือว่า

จะได้แบบเดิมก็คือว่าก็ทราบมาแค่นั้น

หลังจากเกิดเหตุการณ์

น้องไม่ถูกทำร้ายในลักษณะอื่นใช่ไหมคะ?
ไม่ถูกทำร้ายร่างกายในรูปแบบอื่นนะ

สิ่งที่คาใจนอกเหนือจากให้ลูกออกไปได้ยังไง

ปล่อยไปอย่างนี้พูดถึงว่าถ้าลูก

อยากจะถามครูคนที่ปล่อยไปด้วยค่ะ
ว่าเขาถ้าเป็นลูกของเขาเขาจะรู้สึกยังไง
อันนี้คือรอดมาร คือ อด ใช่ค่ะ ถ้าเขาไม่รอดคิดในทาง

ทางโรงเรียนไม่เคยมาดูแล

เคยมาถามว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรยังไง
ครูประจำชั้นมา

เพราะครูประจำชั้นเป็นคนที่โทรบอกคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแรกเนอะ

โดยเฉพาะครูคนที่ให้เด็กออกไป

ไม่มาสักคนเลยครับไม่มาสักคน

จนถึงวันนี้ไม่ได้ให้ไปโรงเรียนเลยค่ะ
แล้วเขาก็ไม่อยากไปโรงเรียนนั้นด้วย

แล้วพ่อหนูไปก็โดนเพื่อนล้อ

เคยล่าเริงตอนนี้ก็เหมือนกับว่า

การไปเอาหลักฐานด้วยนะคะ

เพราะตำรวจได้กล้องวงจรปิดไปนะ

คือเราเป็นฝ่ายผู้เสียหายแล้ว

ครูในโรงเรียนให้ความร่วมมือดี
มาเปิดกล้องเปิดอะไรให้ดูเวลาลงอะไรอย่างนี้
แล้วผมสงสัยอีกทีคือว่า

ผมก็เลยย้อนเข้าไปถามครูอีกทีนึง

การผอ คือกลับให้คำ
ฏิเสธคือเหมือนกับ ไม่ ไม่ความร่วมมือไม่อยากให้ดูไม่อยากให้อะไรนะให้ไปติดต่อจากทางตำรวจอย่างเดียวนะ ซึ่งซึ่งครูที่รักษาการผอนะรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนของตัว เอง รู้เรื่องแล้ว ครับ สี่วันแล้วรู้เรื่องแล้วแต่ก็ไม่เคย
ว่าเด็กเป็นไงเออมันเป็นยังไงเหตุการณ์อะไร

เนี่ยเหรอโรงเรียนที่เราให้ลูกเราไปเรียน
ฝากชีวิตลูกเราไว้กับโรงเรียนนี้
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากคุณปวีนา
เพราะส่วนหนึ่งคือเรื่องของการศึกษาของเด็กด้วยครับ
นะเอางี้ค่ะให้คุณพ่อคุณแม่พูด

คุณแม่คุณแม่ติดใจหรือข้องใจ
หรือต้องการจะพูดอะไรกับเขาถ้าได้เจอหน้ากัน

คุยเขา
คอยมาตรการรักษาเด็กการปล่อยเด็กเข้าออก

อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างลูกผมเกิดขึ้นเลย
เพราะถ้ามันพลาดไปแล้วนี่คือมันเอาคืนไม่ได้
ความรู้สึกพ่อความรู้สึกแม่ครับ

เข้าใจค่ะยังไง
แล้วก็ทางโรงเรียนก็ไม่เคยมา
ยายดีไม่เคยมาถามไถ่ว่าเออลูกเราเป็นไงมั่ง

ยังไงเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ

จริงวันนี้ น้องมากับเราด้วยนะคะ
มากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็ดูแล้วเขา ก็ค่อนข้างนิ่ง
เขาค่อนข้างนิ่งเราอาจจะไม่เคยรู้จักเขามาก่อน
แต่ก็ดูเป็นเด็กค่อนข้างนิ่งณวันนี้นะ

เฉพาะสถานศึกษาเนี่ยจริงเราโทรติดต่อทั้งตัวโรงเรียนนะคะ
ผู้บริหารทราบแล้วแล้วก็ให้ไปโทรสอบถามจากต้นสังกัด
ซึ่งทางทีมงานก็ได้ติดต่อแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับนะคะ

หมดเวลาของรายการวันนี้เดี๋ยวเราตามกันต่อ

ยังไงขอบคุณคุณพ่อคุณแม่จริงที่ให้เกียรติมาเล่าให้ฟัง

หมดเวลาของรายการถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาทุ่มตรงสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป